คุณผู้ชมครับที่บางสะพานเนี่ยระดับน้ำเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ
ก็เป็นช่วงเวลาของการซ่อมแซมแล้วก็ฟื้นฟูบ้านเรือนประชาชน
ก็หลายคนก็ไปช่วยกันเก็บกวาดเช็ดถูนะครับ ติดตามบรรยากาศล่าสุดนี้
การฟื้นฟูเมืองบางสะพานพร้อมกันกับคุณอารยาโพจาครับ
ค่ะชาวบ้านตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั้นนะคะ
ถึงแม้ว่าจะยังทำใจไม่ได้กับความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
แต่ก็พร้อมที่จะสู้แล้วก็เดินหน้าต่อไปค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นเข้ามาสำรวจพื้นที่ตำบลร่อนทอง
อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะซึ่งอยู่ใกล้กับเทือกเขาค่ะ
ซึ่งเป็นจุดแรกที่รับน้ำจากเทือกเขาบรรทัศน์นะคะ
สภาพหลังจากน้ำลดนั้นชาวบ้านเจ็ดหมู่บ้านร้อยละ
ได้รับความเสียหายเกือบทั้งหลังค่ะที่นี่มีเพียงสะพานเดียวเท่านั้น
นะคะที่สามารถใช้การได้แล้วก็เชื่อมต่อกับโลกภายนอกค่ะ
ที่เหลือนั้นนะคะถูกตัดขาดหมดแล้วนะคะ
ถนนโดยรอบหมู่บ้านก็ถูกน้ำซัดพังเสียหายค่ะ
แต่ก็ยังพอสามารถใช้การได้บ้างนะคะ
ส่วนบ้านบางหลังนั้นถูกน้ำซัดพังเสียหายทั้งหลังก็มีค่ะ
บางส่วนก็เสียหายร้อยละห้าสิบก็มีนะคะ
แต่ต้องลงทุนทำบ้านใหม่ทั้งหมดค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านเองก็นำเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นออกมาตากแดด
แล้วก็ทำความสะอาดนะคะเพื่อที่รอเจ้าหน้าที่จะเข้ามาซ่อมแซม
แล้วก็นำมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขณะที่หน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกนะคะกองกำลังสุรสี
ได้นำกำลังเข้ามาเพื่อที่จะสำรวจความเสียหายค่ะ
และก็ช่วยเหลือชาวบ้านนะคะที่ไม่มีงบประมาณในการซ่อมแซมบ้านค่ะ
โดยในวันนี้ได้ทำการมอบม่านให้กับชาวบ้านนั่นคือนายสมหมาย
ซึ่งได้รับความเสียหายจากน้ำที่ซัดเอาบ้านพังเสียหายไปทั้งหลังค่ะ
ใช้ระยะเวลาเพียงสองวันเท่านั้นนะคะก็ได้บ้านกลับคืนมาค่ะ
ก็ดีใจมากครับที่ได้บ้านใหม่
ไม่รู้จะพูดไงมัน ดีใหญ่อะครับ
ตั้งแต่น้ำรถเนี่ยเราก็เข้าสำรวจพื้นที่เลยนะครับ
ก็พบว่ามีหลายบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเพราะอยู่ในทางน้ำหลาก
ก็จะโดนพลังน้ำทำลายบ้านเรือนเหลือแต่ฝาบ้าน
อย่างบ้านหลังนี้ก็จะเหลือแต่ฝาบ้านด้านซ้ายตรงอื่นโล่งไปหมดเลย
เราก็เราเข้าช่วยเหลือเนี่ยผู้ที่เดือดร้อน ไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นลำดับแรกนะครับ
ทั้งที่หน่วยได้สำรวจมาเนี่ยมีห้าสิบหกหลังที่ที่ได้รับความเดือดร้อน
ตอนนี้ทยอยทำเราใช้เวลาเรียกว่าทั้งวันทั้งคืน
เพราะว่าตามนโยบายท่านต้องการให้ประชาชน
ใช้ชีวิตในพื้นที่ได้อย่างปกติโดยเร็ว
นะครับเพราะฉะนั้นที่หลับที่นอนเนี่ยต้องมีนะครับเราก็ทำเร่งดำเนินการ

ขณะนี้แขวงการทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ก็รวมกับเจ้าหน้าที่นะคะปรูพรมรถน้ำกว่าห้าสิบคันค่ะ
เข้าทำความสะอาดนะคะตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลบางสะพานไป
จนถึงตลาดบางสะพานครอบคลุมในพื้นที่เขตเศรษฐกิจทั้งหมด
และรวมถึงชุมชนขออภัยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือน
ซึ่งก็พร้อมที่จะให้สามารถเป็นจุดรวม
ในเรื่องของการทำให้ประชาชนนั้นสามารถใช้บริการ
ในศูนย์ราชการได้ด้วยค่ะ
สภาพอากาศที่บางสะพานในตอนนี้ไม่มีปริมาณฝนนะคะ
หรือได้ว่าสภาพอากาศนั้นค่อนข้างดีค่ะ
และก็เป็นสัญญาณที่ดีของชาวบางสะพานนะคะ
ที่จะทำการฟื้นฟูให้สภาพเขตเมืองเศรษฐกิจต่างนั้นกลับคืนมาดังเดิมค่ะ
ต้องเอาใจช่วยชาวบางสะพานนะคะ
ว่าจะสามารถที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจ
รวมถึงบ้านเมืองให้กลับมามีชีวิตชีวาได้ในเร็ววันค่ะ

รายงานสดจากอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ